ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ขอนแก่น
เธอป่วยแล้วเชื่อว่ามีผีปอบเข้าสิง
ญาติก็ไปให้หมอธรรมช่วยหมอธรรมทักว่า
ไอ้เสาบ้านที่เอามาสร้างมันเคยมีคนผูกคอตาย
มันมีวิญญาณของผีอยู่ในนั้นคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยที่บ้านคึมชาตินะฮะ
อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
สามพ่อแม่ลูกเขาอยู่ที่นี่
จริงแล้วเขาอยู่ในบ้านหลังนี้แต่ออกจากบ้านไป

เพราะอะไรบ้านที่เคยอยู่ถูกทุบทิ้งไป
เกือบทั้งหลังเหลือเพียงห้องน้ำสองห้องที่ใช้ได้
นายแสงอรุณอายุสามสิบห้าปีลูกชายบอกว่า
หลังเนี้ยบ้านเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อยสามสิบห้าเป็นบ้านสองชั้นนะฮะ

ซื้อไม้เก่ามาราคาสี่หมื่นบาท

หลังจากแม่เขามีอาการเหมือนผีปอบเข้าเป็นประจำเลย

เพราะเชื่อว่าบ้านนั้นมันมีวิญญาณของผีปอบ
โดยเฉพาะช่วงวันโกนขณะที่หลับอยู่ที่บ้าน
จะมีเสียงคนเดินไปเดินมาตึงตังตึงตัง
บางครั้งใต้ถุนบ้านก็มีเห็นเงาคนชะโงกมามองจากบันไดก็มี
เวลานอนหลับตื่นขึ้นมาบางครั้งเหมือนมีผู้หญิงสวมชุดไทย
ลอยเข้ามาและหายแวบไปในเสากลางบ้านก็มี

จากนั้นพอเริ่มเห็นอะไรแปลกแม่เริ่มมีอาการแปลก
เดินอยู่ล้มตึ้งไปเหมือนผีผักอะครับ
หรือมีอะไรหนักมาพาดที่บ่าปวดบ่า
หาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคเลือดเส้นเลือดในสมองตีบโรคพากินสันต่างนานา
ก็ให้ยามากินรักษาเท่าไหร่กินเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ตอนกินข้าวแม่จะกินแบบมุมมามแบบ

แล้วแบบน้ำลายไหลเลยคุณ

ทางครอบครัวก็เลยเชื่อว่าแม่ถูกผีปอบเข้าสิง
ก็เลยพาไปหาร่างทรงที่บุรีรำ
ร่างทรงทักว่าไอ้บ้านที่คุณอยู่เนี่ย
ไม้ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมันมีเสาหนึ่ง
มันมีคนเคยผูกคอตายแล้วไปเอาไม้เนี่ยมาสร้างบ้านถ้าอยากให้
หายต้องลื้อบ้านทิ้งซะแล้วมันมีจอมปลวกอยู่ด้วยต้องตั้งศาล
ให้เขาก็เลยมรื้อบ้านออกเลยคุณผู้ชมแล้วเอาไม้เนี่ยไปสร้างข้อ
วัวแล้วก็ไปสร้างเพลิงพักอยู่ข้างบ้านตัวเองนี่แหละครับนะฮะ
ทำห้องให้แม่อยู่เอาผ้ายันไปติดแต่แม่ก็ยังไม่หาย
ฮะตอนนี้ส่วนของแม่เขาเองเขาก็บอกว่าเขาก็แขนขาไม่
ค่อยมีแรงล้มบ่อยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันไปฟัง

แม่คิดว่าตัวแม่นี่ ถูก ผีเผลออะไรสิงไหมนะแม่หรือมันมาทำให้เราเป็น
แบบนี้ไหมจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ ไม่รู้ อ๋อแต่จะเป็นอย่างนี้มันเป็นยังไงมัน ไม่รู้จ้ะ แต่จะเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงจ๊ะมันเป็นยังไงจ๊ะ มันเป็นอย่างว่าเหมือนตาไม่อยากรับตาจ้ะ เป็นเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ แต่เมื่อกี้เห็นเดินได้ครับ
ทำไมถึงเดินไม่แข็งแขนขาเรามีโล่งมีเรี่ยวมีแรงไหมจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ เดินไปของเป็นไม่อยากร้อน เดินไป เดินไปมีแต่จะง่วง ทำไมจะ
คุณป้าแกก็พูดอาจจะยังไม่ค่อยถนัด
เท่าไหร่อะเนอะฮะนะฮะสำหรับโรคที่คุณป้าเป็นเอาโรคปากิน
สันก่อนแล้วกันโรคพากินสันเนี่ยคือจะมีอาการมือเท้า
สั่นนะคุณผู้ชมบางครั้งอาจจะ พบได้นะครับบางทีก็แบบจับอะไรก็ไม่ค่อยได้
อะไรแบบนี้โดยเฉพาะเวลาอยู่นิ่งบางทีคุณป้าเขาก็แบบตัวสั่นนะฮะ
เคลื่อนไหวเองก็คือบางทีมันสั่นปุ๊บเดี๋ยวมันก็หายไป
รวมทั้งจะมีอาการเกร็งปวดเมื่อยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าทั้งที่บางทีไม่ได้เคลื่อนไหวบางทีมันก็เมื่อยขึ้นมา
บางคนก็ล้มบ่อยอะไรแบบนี้มันก็มีอาการได้เนี่ยฮะ
กรอกตาไปมาไม่ปกติสีหน้าดูเฉยเมยไม่มีอารมณ์
เสียงพูดสั่นเคลือฟังไม่ชัดอะไรแบบนี้นะฮะ
คุณหมอเขาบอกมาแต่ก็มีอาการหลังคล่อมตัวงอแขนไม่แกว่ง
การแสดงสีหน้าสีตาก็จะมีเหมือนกันบางทีมุมปากขยับมุบมิบมุบมิบ
เสียงพูดจะคือเคลือไม่ชัดอะไรแบบนี้นะฮะส่วนปัญหาเรื่องของสายตา
ผู้ป่วยก็ไม่สามารถจะกรอกตาได้เหมือนคนทั่วไปค่ะนะฮะ
นี้จำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดในการฟื้นฟูร่างกาย
ต้องไปบำบัดต่างไปพบหมออย่างถูกต้องต่อไปนะฮะ
ครอบครัวเองเขาเชื่อคือครอบครัวเชื่อว่าแม่ถูกผีปอบเข้า
แต่คุณหมอบอกว่ามันเหมือนอาการโรคพากินสันนะฮะ
แต่ถ้าเกิดอยากจะให้จริงแล้วครอบครัวอยากจะให้หมอปลาไปช่วย
ไปดูซิว่าบ้านเขามันมีเสาที่มีคนผูกคอตายและมีผีปอบจริงหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องของจิตใจ อยากให้ สบายใจอืมจะได้สบายใจ

แต่คุณหมอก็บอกแล้วนะว่าเป็นอาการของโรคพากิสันนะคะ